ติดตามสถานการณ์น้ำท่วมอย่างต่อเนื่องนะคะ พาคุณผู้ชมไปดูที่อำเภอระโน
จังหวัดสงขลาค่ะจุดนี้เนี่ยตอนนี้ควายน้ำล้มตายไปแล้วกว่าหนึ่งร้อยตัวนะคะ
จากว่าต้องแช่น้ำเป็นเวลานานแล้วก็ขาดแคลนอาหารด้วย
ติดตามบรรยากาศล่าสุดได้จากคุณนันทพรธาวระผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานจากอำเภอระโนธจังหวัดสงขลาค่ะ เชิญค่ะ
น้ำที่ท่วมสูงนะคะไม่เพียงส่งผลกระทบต่อถนนในเส้นเฉลิมพระเกียรติแปดสิบพรรษา
อำเภอระโนธจังหวัดสงคลาเพื่อข้ามไปสู่อำเภอควนขนุนจังหวัดพัทลุงเท่านั้นนะคะ
วันนี้ค่ะเกษตรกรผู้เลี้ยงควายน้ำในพื้นที่อำเภอระโนธเองกำลังเดือดร้อนกับน้ำที่ท่วมสูงนะคะ
เพราะว่ามีควายน้ำล้มตายไปแล้วร้อยกว่าตัวค่ะรวมถึงขนาดนี้กำลังแบกรับค่าใช้จ่ายในส่วนของย่าแห้งนะคะ
ซึ่งอยู่ในราคาที่สูงขึ้นอีกเท่าตัวนะคะอยู่ที่ก้อนละแปดสิบบาทค่ะ
ทีมข่าวได้ลงพื้นที่สำรวจความเสียหายจากเหตุการณ์น้ำท่วมตลอดริมทะเลสาบสงขลา
พบว่าน้ำที่ท่วมขังมานานกว่าหนึ่งเดือนตั้งแต่มวลน้ำก้อนแรกในวันที่ห้าธันวาคมปีที่ผ่านมา
จนถึงมวลน้ำก้อนที่สองที่มาหนักกว่าเดิมส่งผลให้ควายน้ำที่เกษตรกรเลี้ยงไว้ในพื้นที่ ตำบลบ้านขาว
โดยเฉพาะลูกควายอายุตั้งแต่แรกเกิดจนถึงหกเดือนที่ยังช่วยเหลือตัวเองไม่ได้
แช่น้ำเป็นเวลานานและขาดอาหาร
เพราะระดับน้ำที่สูงท่วมทุ่งย่าแหล่งอาหารทั้งหมด
ทำให้ควายเหล่านี้ไม่สามารถดำลงไปกินย่าใต้น้ำได้เหมือนเดิม
ประกอบกับเคราะห์ซ้ำเมื่อฟางแห้งราคาเพิ่มขึ้นอีกเท่าตัวจาก สี่สิบ บาทเป็น แปดสิบ บาท
ศักดาคงเอียดหนึ่งในเกษตรกรผู้เลี้ยงควายน้ำจำนวนกว่าสองร้อยตัว
ในตำบลบ้านขาวบอกว่าสืบทอดอาชีพเลี้ยงควายน้ำจากรุ่นสู่รุ่นมาเกือบสามสิบปีแล้ว
พื้นที่นี้เคยเกิดน้ำท่วมหนักสามครั้งคือปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด จนถึงปีนี้
ซึ่งถือว่าหนักสุดมีลูกควายลอยน้ำตายไปทั้งหมดสิบสี่ตัวนะคะ
จนถึงตอนนี้ยังคงทำใจไม่ได้ถึงกับกลั้นน้ำตาไว้ไม่อยู่ค่ะ

ตัวเล็กวันนั้นมันวิกฤตจริง ตัวเล็กก็ขึ้นมาไม่ทันฝูง ก็ต้องทำใจอะ
ชีวิตเราก็เหมือนจะไม่รอด
ก็ส่วนหนึ่งเขามาเฝ้าดูแลฝูงควาย ส่วนหนึ่ง เฝ้าดูแล บ้าน
ทีมข่าวนั่งเรือสำรวจข้างในหมู่ที่สาม สี่และห้า
พบว่ายังมีซากควายน้ำล้มตายลอยน้ำให้เห็นหลายตัว
ซึ่งเกษตรกรได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมทั้งหมดรวมกว่าหนึ่งร้อยตัว
นะคะเนื่องจากเป็นพื้นที่รุ่มต่ำซึ่งรับน้ำจากอำเภอชะอวดเชียนใหญ่
และหัวไซจังหวัดนครศรีธรรมราช
และที่สำคัญยังติดกับทะเลน้อยจังหวัดพัทธลุง

หลังน้ำบนถนนเริ่มลดลงพบว่าควายน้ำเหล่านี้ล้มตายเพิ่มขึ้น
เนื่องจากปรับสภาพอากาศที่หนาวเย็นไม่ทันนะคะ
รวมทั้งมีบาดแผลเรื้อรังจากการแช่น้ำ
และเริ่มสู้ผอมเพราะขาดอาหาร
บางตัวมีอาการอ่อนเพลียอย่างเห็นได้ชัด
มันไม่ได้ไอ้กินหญ้าอยู่บนเนี้ย ก้นหญ้าก้นกับเรือให้มันกินดึงกวางเองให้มันกิน น้ำมากมันกินไม่ได้มันลอย อยากได้หญ้าแต่ว่าอยากอยากได้หญ้า ก้อนหนึ่งเจ็ดสิบบาทแล้วตอนนี้ เราไม่ได้ตุนฟางไว้ด้วย มาซื้อ
เมื่อสำรวจถนนเฉลิมพระเกียรติแปดสิบพันศาหรือสะพานเอกชัยทางไปอุทยานนกน้ำทะเลน้อยจังหวัดพัทลุง
เพราะว่ามีเกษตรกรทั้งหมดนะคะเตรียมสร้างข้อควายขึ้นมาบนถนนครึ่งเลน
หนีน้ำท่วมเนื่องจากข้อควายน้ำเดิมนั้นถูกน้ำท่วมขังจนมิดหลังคา
ซึ่งอำเภอระโนธจังหวัดสงขลานั้นติดกับตำบลทะเลน้อยอำเภอควนขนุนจังหวัดพัทลุง
เป็นพื้นที่ที่มีเกษตรกรผู้เลี้ยงควายน้ำทั้งหมดประมาณหกพันตัวค่ะ
สำหรับการเยียวยาเบื้องต้นจากกรมประสุทธิ์เขตเก้าจังหวัดสงขลาในขณะนี้
คือการตั้งเต็นต์หน่วยบริการเกษตรกรผู้ประสบภัยไว้สามจุดบนถนนนะคะ
รวมทั้งได้เตรียมเงินมอบเงินชดเชยให้กับเกษตรกรที่ควายน้ำล้มตายรายละสองตัว
และการช่วยเหลือด้านอาหารแห้งก็คือฟางแห้งซึ่งขณะนี้ก็ยังคงไม่เพียงพอค่ะ
จากการสังเกตของทีมข่าวพบว่าวันนี้นะคะ
เกษตรกรผู้เลี้ยงควายน้ำในพื้นที่อำเภอระโนธเนี่ยได้เพิ่มกั้นคอกวัวขึ้นมากินบริเวณ
ครึ่งเลนของถนนเฉลิมพระเกียรติแปดสิบพันศานะคะ
โดยพวกเขาบอกว่าเพื่อที่จะเตรียมรับมือกับมวลน้ำก้อนใหม่ที่จะมาในวันที่สิบหกมกราคมนี้ค่ะ
ถ้าหากว่าระดับน้ำสูงกว่าจุดถนนนี้พวกเขาก็เกินที่จะรับมือค่ะ
และทั้งหมดนี้คือความเดือดร้อนของเกษตรกรผู้เลี้ยงควายน้ำในพื้นที่ตำบลระโนด นันทพรธวระ
รายงานสดจากจังหวัดสงขลาค่ะ